คือมีคนคนหนึ่งเนี่ยเขาไปทำงานแถวบ่อน้ำบ่อหนึ่ง
เดินลงไปในน้ำแล้วจมหายไป แล้วเขาก็ไปหากันสี่ชั่วโมงหาไม่เจอ
ไม่รู้ว่าเป็นคนหรือเป็นอะไรเพราะหายังไงก็หาไม่เจอครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดสุมราชธานีคุณผู้ชมนะฮะ
คือไอ้จุดที่มีคนไปเจอเนี่ยมันคือเป็นบ่อดินร้างบ่อหนึ่ง
อยู่ที่ด้านหลังพุทธธาตุธรรมโคตรนะฮะ
ตำบลขุนทะเลอำเภอเมืองจังหวัดสุราธานี
ตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบเพราะมีคนแจ้งไป
แล้วก็เอากู้ภัยไปด้วยคือกู้ภัยขุนทะเล
แล้วก็มีนักประดาน้ำมูลนิธิกุศลศรัทธาลงไปงมกัน
ในพื้นที่บ่อร้างเป็นบ่อดินมันกว้างห้าไร่
แล้วมีน้ำขังลึกอยู่หกเมตรมันก็ลึกนะหกเมตรเนี่ย
และบริเวณรอบขอบบ่อเนี่ยมีรองเท้าคัชชูของผู้หญิงคู่หนึ่งสีดำถอดทิ้งเอาไว้
แต่มีคนมายืนยันว่ารองเท้าคู่นี้มันถูกถอดเอาไว้นานแล้ว
นานแล้วไม่ใช่เพิ่งจะถอดตอนที่มีคนเห็นผู้หญิงคนนี้
คือถอดทิ้งไว้นานแล้วแล้วไม่มีใครมาเก็บเหรอคะ ประมาณนั้น
ประมาณนั้นทีนี้จากการสอบส่วนเบื้องต้นเนี่ย
ก่อนเกิดเหตุมีผู้หญิงคนหนึ่งคือนางสาวเบนจมาสวงสุวั
กำลังขับรถผ่านบ่อดินตรงนี้พอดีเขาเห็นผู้หญิงเขาบอกเขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง
เธอก็เลยรีบจอดรถแล้วก็ตามเพื่อนมาช่วยกันช่วยกันแต่ก็ช่วยไม่ได้
ก็เลยแจ้งตำรวจก็เลยเอากู้ภัยมาเอานักประดาน้ำมา
ค้นหากันสี่ชั่วโมงคุณผู้ชมทำยังไงก็หาไม่เจอ
มืดก็เลยต้องยุติการค้นหาไว้ก่อน
แล้วก็เลยประสานไปยังหอพักนักศึกษาช่วยกันตรวจสอบว่า
หอพักเนี่ยมีคนหายหรือเปล่ามีผู้หญิงออกมาจากหอแล้วหายไปหรือเปล่า
แต่ว่าเมื่อวานนี้ยุติไปก่อนมันมืดเดี๋ยววันนี้เช้านี้ถ้าเกิดสว่างปุ๊บเดี๋ยวงมต่อ
เพราะว่าพื้นที่ค่อนข้างกว้างเหมือนกันนะ
แต่มันก็น่าสนใจตรงที่ว่ารองเท้าเนี่ยมันถูกถอดไว้นานแล้ว
จากที่มีคนให้การแต่ว่าผู้หญิงคนที่ไปทำงานก่อสร้างบอกว่า
เพิ่งจะเห็นผู้หญิงคนนี้เดินลงไป
ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นคนหรือเป็นวิญญาณคนที่ไปฆ่าตัวตายก่อนหน้านี้หรือเปล่า
วนเวียนอยู่อย่างนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
วันนี้จะมีการค้นหาอีกรอบหนึ่งก็เดี๋ยวรอดูนะคะ